เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีอารมณ์ดีก็ย้ำสื่อนะครับ
บอกว่าอย่าลืมนะตอบคำถามหกข้อให้ด้วย
แล้วก็ฝากไปบอกประชาชนด้วยให้ตอบคำถามด้วย
อกจากนี้นายกรัฐมนตรีเมื่อวานยังเต้นไลน์แดนซิ่ง
เป็นลักษณะของการเต้นลีลาดแบบไม่ต้องใช้คู่
นี่แหละฮะยึกยักเบาหน่อยประมาณ สามสิบ นาที
นี่คือลีลาของนายยกรัฐมนตรีนะครับ
ก็เป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่เมื่อวานเป็นรูปแบบของลายแดนซิ่งนะฮะ

อ๋อก็คือเป็นการออกกำลังกายที่อาจจะไม่หนักเท่าไหร่
เพราะว่าปกติเตะฟุตบอลเล่นวอเล็กบอลเนี่ยบางทีอาจจะหนักไปนะ
แล้วก็ไลน์แดนซิ่งเป็นแบบว่าเหมือนเต้นลีลาด
ลีลาดเบาแต่ว่าไม่ต้องมีคู่เนี่ยนะครับ
แล้วก็มีการเต้นอาราบิกนิดหน่อยนะสามสิบนาที

นายกรัฐมนตรีก็เสร็จออกกำลังกายเสร็จ

หรือว่ารถตรวจการไฟฟ้าสองล้อของตำรวจสันติบาลเขา
แต่ว่าเราจะเห็นในสนามบินสุวรรณภูมิเยอะมากเลยนะ

ยากเหมือนกันนะบังคับยากเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็ท่านนายกก็บังคับตรวจเยี่ยมบริเวณ
ด้านหลังตึกสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี

แล้วก็แวะตรวจความคืบหน้าการปรับปรุงตึกบัญชาการ

เนื่องจากเป็นแรงงานฝีมือ

ใช่ฮะจากนั้นเมื่อกี้เห็นวิ่งใช่ไหมฮะ

ก็วิ่งขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าโชว์ความฟิตอีกหน่อย

ด้วยอารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสเมื่อวานถือว่าอารมณ์ดีนะครับ
เดี๋ยวย้ำอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับสิ่งที่นายกรัฐมนตรีย้ำฝากมา

ช่องทางนี้นะคะโทร๑๑
สายด่วนของทางรัฐบาลตอบคำถามได้เลย
แต่ว่าจะต้องแจ้งหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน
หรือว่าเดินทางไปเลยที่ศูนย์ดำรงธรรมเขามีฟอร์มให้กรอกเรียบร้อย

ส่วน สี่ คำถามที่เคยถามไปเดือนมิถุนายนรัฐมนตรีมหาดไทย
บอกว่าตอนนี้ก็มีการแสดงความคิดความเห็นมากว่า หนึ่ง ล้านคนแล้วกำลังรวบรวมอยู่
ตอนนี้รวบรวมเป็นครั้งที่เก้าแล้วนะครับ